คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ขโมยอายุสามสิบปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์
ตระเวนขโมยลักทรัพย์ไปตามที่ต่างเลือกเลยนะ
เป้าหมายเป็นที่สาธารณะโรงเรียน ใช้จังหวะที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาเผลอไปขโมย
ส่วนนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
น้องกันเนี่ยเขาก็ซ้อมเต้นกันอยู่นะคะ
แล้วตัวเองเนี่ยทำทีเหมือนว่าเดินไปเดินมาโทรศัพท์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

พอสบโอกาสเท่านั้นแหละค่ะไปขโมยเลยนะ
ขโมยโทรศัพท์มือถือแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ซึ่งเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วล่าสุดตำรวจสภเมืองขอนแก่น
สามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุคนนี้ในวงกลมสีแดงได้แล้ว
ก็คือนายนัทธพัฒน์หงแก้วอายุสามสิบปีนะคะ
จับกุมได้ที่บ้านพักในตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จากจับกลุ่มตัวได้นะไปจับกลุ่มของกลาง
ไปยึดรถของกลางได้สองคันกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ
เงินสดอีกจำนวนหนึ่งทรัพย์สินอีกเพียบหลายรายการค่ะ
ทีนี้ไปสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
ตั้งแต่สักประมาณช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะ เขาเนี่ยไปก่อเหตุลักษณะคล้ายๆแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนลักทรัพย์ตามที่สาธารณะตามโรงเรียน
ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วกว่าห้าสิบครั้ง
โอ้โหเยอะนะกว่าห้าสิบครั้ง
วิธีการก็คือจะใช้มอเตอร์ไซค์สองคัน
สลับกันก่อเหตุเพื่อให้ยากต่อการจับกลุ่มตัว
โดยทรัพย์สินที่ได้ก็จะนำไปขายบ้าง
เอาไปจำนำจำนำบ้างเอาไปจำนำเนี่ยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าอยู่ระหว่างตกงานไม่มีเงินใช้
เงินที่ได้จากการขายจากการจำนำ
ก็จะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
และส่วนหนึ่งคือซื้อยาบ้าเสพค่ะ

พลตำรวจตรีพรมนัทเขตฮามคำภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ผู้ต้องหาจะตระเวนไปก่อเหตุลักษัพ
ตามสวนสาธารณะในเขตเทศบาลตะมนต์ขอนแก่น
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาไปออกกำลังกายจำนวนมาก
หากพบว่ามีทรัพย์สินมีค่า
แขวนไว้ที่รถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คนร้ายรายนี้ก็จะไปขโมยทันทีนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถยึดใบจำนำ
ที่เป็นชื่อของผู้ต้องหาได้มากกว่าห้าสิบรายการ
หลังจากนี้ผู้การจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
จะไปตรวจสอบที่มาที่ไปของทรัพย์สิน
และไปตรวจยึดนำกลับมาส่งคืนเจ้าของทั้งหมด
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าขอให้เจ้าของเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านรับจำนำมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
กับเจ้าหน้าที่ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ฟังเสียงผู้การจังหวัดขอนแก่นกันหน่อยค่ะ วันนี้เรา ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือผู้ที่ ออกกำลังกาย ได้เป็นอย่างดีเพราะว่า วันนี้ ที่เราเจอเนี่ยอุปกรณ์ทั้งใบที่เขาไปจำนำไว้แล้วเนี่ยรวมทั้งสิ้นอยู่ประมาณห้าสิบรายการ
ซึ่งมันระบุไว้หมดแหละว่าไปจำนำที่ไหนอะไรไงมั่งตอนนี้ขอสงวนไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเข้าตรวจค้นเลยในใน

เผื่อเราจะขยายผลได้อาจจะเป็นอีกร้อยเครื่อง
ตรงนี้ก็จะเพื่อความปลอดภัย

ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับหัวขโมยคนนี้
ก็คือใช้ยานพานะและมียาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ก่อนที่จะควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ